กินกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะใครที่ชื่นชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรที่
มีคนสั่งให้จะพูดว่าเป็นคนหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่คนแต่แต่ไม่ต้องสั่งเองอะ

กินอะไร กิน ฮะ
อะไร เส้นเล็กตก นี่ขาว
เล่นเล็กโต อืม เต้นอะไรนะ
เต้นอะไรคะ
สีขาว

น้องจ๋า
เป็นไร คะ ขาว ต่อ

หมี่ขาว เส้นเล็กโต

เป็นแบบวิธีการสั่งอาหารของเรา
เจ้านกขุนทองตัวนี้เหรอ
ถูกต้องแล้วค่ะเจ้านกขุนทองตัวนี้

คอยช่วยเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
แล้วก็เรียกความสนใจจากลูกค้าได้เป็นอย่างดี

ในตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ

ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหากินที่ไหนก็ได้

เข้ามาอุดหนุนเข้ามากินร้านนี้บ่อย
ก็คือเจ้าขุนทองนี่แหละค่ะ

นี่แหละป้าหล่อเขาบอกอีกด้วยนะว่า
เลี้ยงเจ้าขุนทองมาตั้งแต่ตัวยังเล็ก

จากนั้นก็เลี้ยงดูแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยค่ะ
กลางคืนก็นอนในห้องนอนด้วยกันเลยนะ
แล้วก็มีเวลาสอนให้พูดบ้าง
แต่ว่าบ่อยครั้งเจ้าขุนทองก็จะจำจากลูกค้า
ที่สั่งก๋วยเตี๋ยวในร้านนั่นแหละค่ะ

เลี้ยงนี่เขาเขาหัดพูดเองตั้งแต่ต้นหรือยังไงครับ?
ก็สอนมั่ง อ๋อ

แล้วก็จำที่เขาซื้อก๋วยเตี๋ยวมั่ง
แล้วคนที่มาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้ยินเจ้าต้นตัวนี้ชื่ออะไรครับนกตัวนี้

ขุนทองเนี่ยมีคนให้ความสนใจเยอะไหมครับ
เขาชอบคุยกับคนใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่คำพูดที่เขาพูดประจำนี่คือพูดว่าอะไรครับ จ้ะ ก็พูดได้เยอะนะ พูดได้หลายอย่างสวัสดีค่ะเชิญค่ะกินข้าวหรือยัง
แล้วก็สั่งอะไรอย่างเงี้ยมีขาวหรืออะไรยังไงเมื่อกี้ผมได้ยินอยู่

สวัสดีค่ะก็พูดได้ยินดีต้อนรับก็พูดได้ไม่ได้พูดได้แค่มีขาวเส้นเล็กตกนะได้หลายคำ
เป็นที่มาของร้านนี้ว่าทำไมถึงต้องสั่งเส้นเล็กกับเส้นหมี่เป็นพิเศษ
ดิฉันว่าคนอาจจะสั่งเยอะไงแล้วเขาก็เลยจำมา

ใช่ช่วยสั่งให้ราคาก็ไม่แพงนะคุณผู้ชม

บาทเท่านั้นเองคือป้าหล่อเขาบอกว่ารักแล้วก็ผูกพันกับเจ้าขุนทองแบบเหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดทุกวันเลย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะร้านเนี่ยอยู่ที่เมืองชัยนาธนั่นเอง
ไปลองหาดูจุดเด่นของเขาก็คือนกนี่แหละเจ้าขุนทองนี่แหละหุยฮาหุยฮาเลย
ถ้าไปไม่ถูกก็ตามเสียงนกมันไป

นึกว่าถึงชัยนาธแล้วจะได้ยินเสียงเจ้าขุนทองเลย